เขาว่ากันว่าที่นี่คือกุ้ยลินเมืองเลย
หรือว่าถ้ำโพธิสัตว
มีเหรอ มันมีปรากฏการณ์แปลกอันนี้

ที่บันไดพญานาค

จริงมันคือเรื่องของฟ้าฝนนะแต่มันเกิดขึ้นทุกปี

ในช่วงวันสองวันนี้แหละเออเขาบอก

คนในพื้นที่ก็แปลกดีทำไมมันต้องไหลลงมา
ที่บันไดพญานาคอะไรแบบนี้

เพราะว่าถ้าเป็นกุ้ยลินแล้วภาพก็คือ

มองไปกว้างเออมันจะเป็นภูเขาหิน
เป็นถ้ำนะฮะอธิบายแบบนี้ก่อน

วัดถ้ำโพธิสัตว์นะอยู่ที่

ปวนฟุอำเภอหนองหิน

ช่วงก่อนออกพรรษาเนี่ยก็คือช่วงนี้นะ
เมื่อวานก่อนเนี่ยมันมีน้ำเนี่ย

ลงมาตามซอกหินสู่ถ้ำโพธิสัตว์

ไหลลงมาตามบันไดที่เรียกว่าบันไดพญานาค
เพราะสองข้างมันคือพญานาคใช่ไหม

มันก็ไหลลงมาเขาเรียกว่าบันไดพญานาค
ไหลลงมาเหมือนแบบปล่อยน้ำจากเขื่อนนะคุณ

พระที่วัดเองก็ประหลาดใจชาวบ้านก็ประหลาดใจ

พระประหลัดสมวงเจ้าวาดวัดถ้ำโพธิสัตว

กุ้ยลินเมืองเลยเป็นแหล่งท่องเที่ยว

แล้วก็เป็นการศึกษาธรรมชาติเชิง
เชิงธรรมะนะฮะในเข
ในนี้ ในเขตของวัดเนี่ยจะมีถ้ำมากกว่าสิบถ้ำในนี้นะ
จะมีหินงอกหินย้อยเต็มไปหมดสวยงามเลย
ก็เลยเป็นชื่อกุ้ยลินเมืองเลย
รอบถ้ำภายนอกเนี่ยมันจะมีป่าเบนจพันธุ
ทั้งเป็นป่าดิบป่าเบนจพันธ
มีพันไม้นานาชนิดกว่า หนึ่งพัน ชนิด
คือถ้าเกิดคุณไปไหว้พระที่นี่คุณจะได้ศึกษาธรรมชาติด้วย ค่ะ
แล้วก็บนยอดเขามันจะมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่
สะสมน้ำพอเยอะขึ้นเยอะขึ้น
พอช่วงที่ผ่านมาฝนตกใช่ไหม
มันก็จะไหลตามซอกหินลงมาค่ะ

แล้วมันก็จะพากันไปลงที่บันไดพญานาค
กลายเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นปีนึงเนี่ยครั้งถึงสองครั้ง
แล้วมันจะเกิดขึ้นก่อนออกพรรษาเสมอ

มันจะเกิดขึ้นช่วงนี้ก่อนออกพรรษาเสมอ
น้ำจะไหลมาแบบราวกับเขื่อนแตกเลย
บันไดพญานาคชาวบ้านเขารู้ข่าวกันอยู่แล้ว

เมื่อวานนี้วันที่สองแล้วน้ำมันก็หายไป
ถ้าใครจะไปอีกต้องรอปีหน้า
ปีหน้าก่อนออกพรรษาช่วงนี้ประมาณสิบเก้า ยี่สิบกัน
ยาปีหน้านะใครอยากไปเล่นรอไป

ที่สำคัญไปขอพรได้ด้วยนะคะ